มาดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นเรื่องราวหลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี
ตำรวจแถลงเสร็จก็จะต้องส่งสำนวนทั้งหมดไปที่อัยการ แล้วก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนในคดีนี้ ครับ
ไปที่อายการนนท์นะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศทั้งก่อนและหลัง
ก่อนจะไปที่อายการนนท์อันนี้คุณแซน คุณแซนก็ดูสบายใจ
วีดีโอคอลคุยกับผู้ชายคนนึงแล้วก็เหมือนกับชูสองนิ้วให้กันด้วย
แล้วชูสองนิ้วให้นักข่าวด้วย นี่คุณแซน อ่านี่อยู่ในรถใช่ไหมเนี่ย
นี่ค่ะก็เอามือไปบังมือถือบังกล้องของนักข่าวอยู่บ้าง
แต่คุณแซนดูสบายใจสุดอันนี้นักข่าวบอกนะครับ
ดูแบบไม่อะไรที่สุดอะอันนี้หลังตำรวจแถลงนะ
ดูไม่เครียดไม่กังวล แต่คนนี้คุณปอ
ทำไมฮะ เอาเบาะพิงหัวในรถอะพี่อุ๋ย

เหมือนกับไม่อยากจะให้นักข่าวถ่ายภาพตอนอยู่ในรถอะไรแบบนี้

แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ ครับ เป็นสิทธิ์ของเขาจริง
แต่หลายคนก็งงโอ้โหถอดไอ้ที่เบาะออกมาเลยเหรอ

บางทีเอา เพราะเขาก็บังแล้วเขาก็เอาออกไงใช่ไหม
อันนี้นักข่าวแซวเอาผ้ามาปิดเอากระดาษมาปิดอะไรก็เออเข้าใจได้
ที่ถอดเบาะตรงที่พิงหัว

ใช่นี่เอามาบังไว้นะคะ
ทีนี้ค่ะพลตำรวจรีธวัชชัยนาคฤทธิ์
พลตำรวจรีอุดรยอดเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนในคดีก็นำสำนวนความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคน
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ไปส่งที่สำนักงานอายการจังหวัดนทบุรี
พร้อมทั้งตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนด้วยนะคะ

ตำรวจก็ให้ทั้งหกคนที่เป็นผู้ต้องหา
เดินเข้าทางด้านหน้าสำนักงาน
แล้วก็ไปที่อาคารชั้นสองของสำนักงาน

ในเรื่องของการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ

ทนายความของทั้งหกคนไปยื่นเรื่องเอาไว้แล้ว
ยื่นเรื่องขอประกันตัวเอาไว้แล้วนะคะ
คือจากการสังเกตของทีมข่าวอะค่ะ
พอทั้งหกคนไปถึงที่สำนักงานอายการ

คุณปอก็ไปคุยกับคุณแซนคุณกระติก
มีการตบไหล่กันเหมือนให้กำลังใจกัน
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามแซนนะคะ
ถึงคลิปวงจรปิดที่ตำรวจนำมาแถลง
ตอนที่มีวัตถุตกลงไปในน้ำ

วัตถุที่เหมือนจะลุกยืนคนนั้นคือแซนหรือเปล่า

แต่แซนก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไร

ก็ไปรอฟังค่ะเรื่องของคำสั่งในการปล่อยตัวชั่วคราว

ก็สุดท้ายก็คือทางอายการก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
ก็ใช้หลักทรัพย์เหมือนกับที่ชั้นของพนักงานสอบสวน
นัดให้มาฟังคำสั่งคดีอีกครั้งก็คือยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม

ตอนที่ลงมาจากทางอายการ
พอเสร็จอะไรกันเรียบร้อยเนี่ยท่านผู้ชมครับ

หรือว่าคุณพีมเอ็มก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะฮะ
ส่วนแซนกับกติกนี่เขาก็เดินคู่กันมาเลยนะฮะ
นักข่าวก็พยายามเข้าไปสอบถามไปสัมภาษณ์หน่อย

นี่เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ขอทางเลยนะคะ พี่กติกรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ตรวจมาแล้วโควิด
ก็ จุงมือกันขึ้นรถตู้ไปนะครับท่านผู้ชมครับ

คุณแซนบอกว่าก็สบายใจนะ
ส่วนคุณกติกก็พยายามขอทางบอกกลัวโควิด
แล้วก็จับแขนกันแล้วก็เบี่ยงกันขึ้นรถไปนะครับ
ขึ้นรถตู้ไปด้วยกันนะฮะ
ทีนี้มันมีภาพในในไอจีส่วนตัวนะครับ
ที่นี่ฮะพอขึ้นรถไปแล้ว
นี่คุณแซนนะฮะแซนแซนนี่ใช่ไหม
ถ่ายภาพคู่กับคุณกระติกนะฮะบนรถนะครับ

ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
ปลออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ

ไปแสดงความคิดเห็นเยอะคนแชร์ต่อเยอะ
มารถตู้กลับรถตู้

คือถ้าตามขั้นตอนของหลักของกฎหมายของคดี
ทั้งหกคนก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหา
ใช่ไหมที่มีสิทธิ์ในการที่จะแก้ข้อกล่าวหากันต่อไป

ใช่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการของวันนี้ก็จบไปที่อัยการ